มาถึงช่วงสายตรวจโซเชียลเป็นประจำแบบนี้ทุกเช้า
แน่นอนจะมีคลิปที่เป็นเหตุการณ์ในสังคมมาฝากคุณผู้ชม
กับคลิปแรกที่มีชื่อว่าคุณลุงหัวร้อน
คุณลุงหัวร้อนคำว่าหัวร้อนนะคะ ครับ
สมัยนี้อธิบายได้ง่ายก็คือคนขี้หงุดหงิด
ขี้โมโหโกรธง่ายนี่เขาเรียกว่าหัวร้อนนะ
แล้วก็มักจะเกิดเหตุการณ์นี้

ก็คือเหตุการณ์คนหัวร้อนที่ซึ่งใช้ท้องถนนด้วยกัน

วันนี้มีอีกหนึ่งคลิปมาให้ตรวจสอบนะคะ
ที่มีผู้ชายสูงอายุท่านหนึ่งนะคะ

มาโต้เถียงกับผู้หญิงผู้หญิงนี่อยู่ในรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือฝั่งของคุณลุงเนี่ยนะคะ
เขาอยากจะเปลี่ยนเลนเปิดไฟขอทางแล้วเรียบร้อย
และเขาบอกว่าเขาหักหัวเข้าไปในเลนแล้ว
แต่ผู้หญิงไม่ให้ทางไม่มีน้ำใจ

ก็เลยนี่แหละค่ะสะกิดกันสักนิดนึง
แล้วก็เลยลงต้องลงมาพูดคุยกันแบบนี้เอาฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่ง ผู้หญิงนะคะ ก็หนูมาทางตรงหนูไม่ทันได้เห็น แล้วคุณลุงเลี้ยวก็คือเลี้ยวแล้วจะเข้าเลยไงคะ ก็นั่นไงไปเลยไง ไม่ใช่เลี้ยวแล้วจะเข้าเขาตามรถคันใหญ่มา ทำไมเราไม่มีน้ำใจเลยไง พูดเดี๋ยวต่อยหน้าเลย ก็นั่นไง ก็ คุณมาเบียด ผู้หญิงนะคะ
ไม่มีมารยาทไงไม่เกี่ยวละ หนูอยู่เลนหนูคุณจะเข้าเลนหนูหนูไม่มีมารยาทหรอ ใช่ดิเขาตัดหน้าหัวรถเข้าไปแล้ว ผมว่าคุณผู้ชมตัดสินได้นะว่าว่าใครผิดใครถูก

อผู้ชายผู้ชายคนนี้ในชุดทหารเนี่ย

จะเข้ามาเลยแล้วผู้หญิงเขาก็เห็นว่าน่า
ไม่ใช่เข้ามาเลยธรรมดาน่าจะเข้าซอยไปเลยด้วย
ซอยด้านซ้ายไปเลยคือเหมือนจะตัดเขาอะ

แต่ละคนก็แสดงเหตุผลกันไป
ในคลิปที่ปรากฏคุณผู้ชมได้ยินทั้งสองฝ่าย

หลังจากที่คลิปนี้

มีผู้คนเข้ามาดู

นับครั้งไม่ได้นะคะส่วนใหญ่

แล้วก็ตำหนิคู่กรณีที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ภายใต้เครื่องแบบ
แล้วก็มีคำพูดที่เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

มีการโพสต์โพสต์คลิปนี้ออกมา
เพื่อสอบถามข้อที่จริงเบื้องต้น
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะ

ชี้แจงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่

ขับรถไปทำงานบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง
ช่วงที่มีการก่อสร้างทางทำให้การจราจรค่อนข้างหนาแน่น
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดขอคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อน
เนื่องจากไม่ได้อยู่ด้วยกันในขณะเกิดเหตุ
แต่รับทราบเหตุการณ์มาเบื้องต้นเท่านี้ประมาณนี้นะคะ
ทางคุณไฟล์นะคะทีนี้ติดต่อได้แล้วนะคะ
คุณไฟล์หญิงสาวผู้ประสบเหตุ
โพสต์ชี้แจงต่อมาหลังจากที่โพสต์คลิปไปเรียบร้อย
แจ้งความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นบอกว่า
ได้รับการติดต่อขอโทษจากหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ชาย
ซึ่งเป็นทหารปรากฏในคลิปแล้ว
ขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา
ในเบื้องต้นมีความผิดจริงและจะลงโทษต่อไปตามขั้นตอน
โดยพรุ่งนี้จะเข้าไปพูดคุยกับต้นสังกัดของทหารคนนี้ค่ะ
เป็นความคืบหน้ามาล่าสุดแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะ
แต่ว่าเป็นการโพสต์ออกมาในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ผู้ชายเขาขู่จะทำร้ายด้วยไง
ผู้หญิงก็บอกว่าผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะ
บอกแล้วนะผู้หญิงนะ ใช่ครับ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรียบร้อย